สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ โอ้โห วันนี้เราเจอกัน ให้เยอะ ดีใจจังเลยเจอคุณหนุ่มอะ ดูแบบว่าคุณไม่ค่อยว่างไง
ผมเพิ่งเจอคุณเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา

แรกเทย่าเนอะ เทเนอะ ไป
ไปก็ไปเจออยู่ เทปแรกมากี่โมง
ก็ไปช้าไง บ้านที่ไหนพี่โทนี่รากแก่นเหรอ

คุณแม่หนูไปเปิดดูอะหรือทำไมพี่โอแต่งตัวเซ็กซี่มากวะ

ไปทำไปทำอะไร สะดือนะคุณแม่

ไปดัดผมให้มันอยู่แล้วก็เป็นสไตล์เกาหลีอย่างนี้เหรอ?
ไม่ใช่แต่ตอนนี้มันเหมือนกับดัดแล้วมันก็ไม่ได้ไม่ได้ใด
ไงฮะ ลืมบอกให้ใดลืมไม่ได้ใด อ๋อปกติ
ไปข่าวแรกเลย ข่าวแรกนะฮะ
ตอนนี้เรื่องของเด็กแว้นคุณเห็นไหม

เห็นแล้ว โอ้โหเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่สมควรจริงๆนะครับ

วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา

ผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานนะครับบนโลกออนไลน์

ขณะที่กลุ่มรถจักรยานยนต์จำนวนสองคัน
ยกล้อหน้านะฮะโชว์หวาดเสียว
บริเวณหน้าวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้ว

แขวงพระบรมมหาราชวังเขตพระนครกรุงเทพ

แล้วก็วิภาควิจารณ์กันบนโลกออนไลน์

แล้วก็การกระทำนะฮะเรียกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควร
เรื่องนี้เดือดร้อนไปถึงทางตำรวจด้วยนะครับ
เพราะว่าบริเวณดังกล่าวนั้นเป็นความรับผิดชอบของสนชนะสงคราม
ทางด้านพลตรวจตรีเสนิทสำเริญสำรวนกิจนะฮะ
ท่านเป็นผู้บัญชาการ ผู้บัญชาการ หน่วยหนึ่งใช่ไหม

นะครับก็บอกว่าเมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบเรื่องมาแล้วครับว่าจะมีการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์บริเวณดังกล่าวนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะก็นำกำลังไปตรวจสอบทันที
แล้วก็ได้มีการจัดการนะครับไม่ให้มีการแข่งขันกันเด็ดขาด
มีการควบคุมตัวผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์จำนวนสองคนนะครับ
มาทำการว่ากล่าวตักเตือนแต่ว่าไม่ได้ดำเนินคดี
เนื่องจากทั้งสองคนนั้นเขาไม่ได้ทำการแข่งขันรถนะฮะ
เพียงแต่ว่าจอดรถอยู่ในที่เกิดเหตุเท่านั้นเอง
ส่วนผู้ที่ขี่รถทั้งสองคนที่ปรากฏอยู่ในคลิปวิดีโอนะฮะ
ก็มีการยกล้อจักรยานยนต์เนี่ยนะฮะ
ขณะนี้อยู่ระหว่างการระบุตัวตน
เมื่อทราบตัวก็จะดำเนินคดีต่อไปนะครับ

ใช่อันนี้คือตั้งใจไปเป็นแก๊งเลย

ต้องดูกล้องวงจรปิดว่าเป็นใครก่อน
แล้วเขาถึงจะไปหาตัวต่อเพราะว่า
อย่างที่ไม่รู้ว่าจะเป็นใครต่อไป
แต่มันตรงนี้มันก็ขยับไปอีกนิดนึง
ปิ่นกุ้งปิ่นเก้าตรงพุทธมนตร นี้หน่อยไหม
มันเกินไปตรงนี้มันเกินไป
ที่จริงขับรถข้ามสะพานปิ่นเก้าไป
พุทธมนตรไปก็ไปแข่งไปเถอะ ไปอะไรฝั่งนู้นเลย

ก็ใช่ไงว่าความคึกขนองอย่างเดียวนั่นแหละ

เราไปกันที่จังหวัดสุรินทร์กัน
สักนิดหนึ่งนะฮะที่อำเภอศรีขอรภูมิเนี่ย

อย่างบ้านดังกล่าวบ้านบ้านหลังหนึ่ง

รอยคล้ายรอยพญานาค

ขึ้นบนโต๊ะตั้งทีวีเลยนะฮะ

เลขที่บ้านนะแองจี้อายุคุณยายหกสิบเก้า

แต่ไม่รู้ว่าเป็นรอยที่เกิดจากอะไร

เป็นรอยอะไรเช่นกันนะผู้เป็นหลาน

แต่ก็ยังไม่รู้อีกว่าเป็นรอยของอะไร
คือไม่มีใครรู้เลยน้องก็ดูแล้ว

คนนี้นะไม่ใช่นะ คงจะเล็กกว่านั้นนะฮะ

รอยพญานาคคงคิดว่าเป็นรอยพญานาค

หูรอยพญานาคไม่มาได้ไงว่า

วันนั้นมีเพื่อนบ้านมานั่งเล่นเต็ม

เพื่อนบ้านเนี่ยเข้าไปดูตรงบ้านตรงโต๊ะ

นี่มันรอยอะไรกันแน่ อืม
ทุกคนก็บอกเออทำไมคล้ายกับ

แถวภาคอีสานนั่นน่ะเท่านั้นแหละครับ

ทูบเทียนดอกไม้แป้ง
ต้องมากันอยู่แล้วและที่สำคัญทุกคน

ถ่ายรูป Take a photo.

หกสิบเก้า โอ้นี่ไงหกสิบเก้าใช่ไหม

เหมือนรอยพญานาคน่ะอย่างที่บอกกัน
ข่าวกระจายไปในหมู่เครือข่ายพี่น้องคน

เริ่มจากพี่น้องก่อนญาติพี่น้องเพราะคนต่างจังหวัด

บ้านเขาอะ แล้วก็คนในหมู่บ้านก็มา
จังเลยไปถึงอำเภอ
ใกล้เคียงตำบลใกล้เคียงแพร่
มาดูกันทั้งวันไม่ขาดสายนะครับ

น้ำเปล่า เอามาทำไมครับเอามาไหว้เหรอ

คุณเอามาไหว้ ถามได้ยังไงว่าเขาเอามาทำอะไร
อยากรู้ไงว่าเขาทำอะไร
เอามายืนดูแล้วก็ดื่มหรือเปล่า ก็อาจจะดื่มเล่นกันได้ไหมหรือเอามาให้พญานาคไหว้
เยาอายุห้าสิบปีชาวบ้านที่มาดูเนี่ย

ตนเองเชื่อว่าเป็นพ่อปู่แม่ย่าพญานาคนี่แหละ
เวลานอนหลับก็ขอให้ไปเข้าฝันด้วย
คือจุดทูปตรงรอยนะครับพอ
ตกกลางคืนทำไมฮะทำไมฮะช่วงที่ตัวเองกำลังหลับอยู่
ฝันเหรอฝันจริง

ฝันไปว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยไปเขียนตัวเลข
หกสามสี่ นี่ไง
หลังจากที่เขียนให้แล้วตกใจ
เพราะตัวเองไปจุดทูปบอกพญานาคหรือเปล่า

และก่อนหน้านั้นก่อนที่จะพบเจอร่องรอยเนี่ย
คล้ายรอยพญานาคเนี่ยเจ้าของบ้านเขาเล่าให้ฟังว่า
ว่ามีผู้ชายรูปร่างใหญ่เนี่ยได้ฆ่างูแล้วก็ลากเข้าบ้านของตน

หนุ่มก็ไม่ใช่พ่อแม่เขาหรือเป็นเมียเขาหรือไปโดนเขากินมาเนอะ
ก็จะไม่รู้เหมือนกัน ฝันตามฝัน ฆ่างูแล้วลากเข้าบ้านผมก็อยากจะรู้
ฉันก็ไม่ได้เป็นเมียพญานาคจะไปรู้ว่าเขาฆ่าอะไรกัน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

หกสามสี่ เขาว่ากันว่าอย่างนั้น หกสามสี่

คนที่เอาโทรศัพท์มาถ่ายแต่ถ่ายไม่ติดภาพ
ถ่ายไปดำมืดมองไม่เห็นเลขอะไรเลย

จนต้องจุดทูปบอกกล่าวเลขก็ชัดขึ้น

ใหม่ๆอะฉันยังเห็นเธอเอาแป้งไปขูดขูดขูดขูด
เธออย่ามาแอปที่ไหนจะแถวลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดเธอเคยไปไหม ที่เป็นบ้านอะไรน่ะ อะไรอะ
ยไปขูดแต่ที่ไปกับคุณอะที่อะไรนะ ที่ อะไรนะที่อุดรอะที่อะไรนะ คำชะโนดอะ ฮะ ไม่เห็น คำชะโนด โอ้ ต้นใหญ่นั่นหรอแล้วพี่เห็นไหม พี่เห็นไหม กับนั้นหรือเปล่า ฉะเชิงเทราหรือเปล่า ฉะเชิงเทรานางก็ขูด ไปทุกที่ทำทุก
โรยแป้งทุกที่ ผมอยากรู้ว่ามันที่เขาบอกไปโรยเนี่ยมันเห็นจริงๆไหม โรยทุกที่
ผมก็ลองโรยดูก็ไม่เคยเห็นผมไม่เคยเห็นเลย ไปโรยมาทั่วทั่วฟ้าเมืองไทยแล้ว เราดูไม่เป็น
ทำรายการเนี่ยมาเยอะแล้วไม่เคยเห็น

ไม่ได้เลขอะไรเป็นคนไม่เล่น สี่ห้างวดติดต่อกันได้เลข หนุ่มอย่าสร้างภาพลำไย
ไม่เล่นพี่หนุ่ม ซื้อ ลอตเตอรี่ บาป ที่ทำไว้มันจะคืนสนองบาปที่เธอทำไว้มันจะคืนสนอง
จริงมันไม่ดีมันเป็นสิ่งที่แบบ
ก็พี่ซื้อลอตเตอรี่ไง ลอตเตอรี่ก็ไม่ซื้อ
เอาไม่ซื้ออีกเดี๋ยวดูงวดนี้ว่าเขาจะถูกไหม
เดี๋ยวข่าวต่อไปได้เลขอะไรรู้ไหม
เออเลขเดียวกันเลยอะอันนี้ก็เป็นจอมปลวก นี่ไง
คล้ายเสียญพญานาคเหมือนกันเหมือนกันเลยอะ ดูสิ

หนุ่ม บาปกรรมที่ทำไว้อะ

เข้าใจไหมบาปกรรมที่เธอทำเอาไว้อะ

บาปกรรม สัพเพสัต ตาสวดเป็นไหมเดี๋ยว คุณอ่านก็ได้เดี๋ยวผมไปไดผมก่อน

แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลบ้างนะเราอะ
เรากันไปที่จังหวัดมหาสารคาม

เป็นพื้นที่ของนายคำมูลร่มเย็น

ควันทูบเยอะข้างหน้านั้นนะ

อุ๊ยอุ๊ยนางหายไปเนี่ย ไม่อุ๊ยละ

มันควรจะถามคำถามอย่างนี้ไหมเนาะ นี่นี่นี่นี่นี่
ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจอมปลวกดังกล่าวเนี่ยมีส่วนที่ยื่นออกมาคล้ายเศียรพญานาคนะฮะ คุณบุญโชแสนโชติเนี่ยนะ เขาเป็นใครฮะ
กูก็ไม่รู้ฮะก็ถามตอนอ่านตามสคริปต์เนี่ย
อีบ้าเธอถามได้ยังไงว่าเขาเป็นใคร
วันหลังเธอถามหมวยบ้างนะว่าเขาเป็นใคร
ใคร ครูบุญโชแสงโชติเนี่ยอายุหกสิบสามปี เอาก็คุณเอ่ยผมไม่อยากจะรู้

ชาวบ้านเขาได้ยินข่าวปุ๊บก็พากันนำ
นำดอกไม้น้ำแดงถูกเทียนแพร่มาถวาย
ขอพรบางส่วนก็ถ่ายรูปเก็บไว้ดู

ห้ามแตะต้อง Don't touch นะจอมปลวก

แล้วก็ต้องรีบหาร่มเนี่ยมากางให้หน่อย

เขาอยู่มาตั้งนานแล้วไม่ตอนนี้เขาไม่ร้อน

เนี่ยปากเห็นไหมล่ะข้างล่างอะเป็นหยักๆอะ นี่ เออเออ เออเออเอ

เหมือนเสียนไงเจ้าแม่นาคี
คนรีบเอาร่มมากางสุดฤทธิกลัวเจ้าแม่นาคีแดดร้อนเธอ
ทำไมเจ้าแม่ชอบกินแต่น้ำแดงเนอะ

ในฐานะน้องเธอฉันขอรักเธอแล้วฉันขอเตือนเธอ
ชาวบ้านส่วนนั้นก็มากราบมาไหว้แล้วก็ถ่ายรูปกัน
เลขที่ได้เนี่ยที่คนเห็นเป็นส่วนใหญ่
แล้วสรุปจากมหาสารคามเนี่ย คือเลข
เมื่อกี้หกสามสี่ เมื่อกี้หกสามสี่ อันนี้หกสี่สาม
แล้วก็ปุ๊บอีกคนหนึ่งที่เขาเห็นคือเจ็ดสองสาม

มิงกรบาพี่มดดำไปทำไหนเนี่ย
มิงกะลาบาเนี่ยไปแอวพม่ามาเนี่ย โอ้ยดูสิทักทายจากพม่าอย่างนี้ ยังไม่ได้ไปเลย
แล้วดูลุงหัวขาวนั่นยืนอยู่เห็นไหมล่ะ เนี่ย
ลุงยืนอยู่นะท่าทางจะดอดเหล้าขาว

วันนี้เก็บกฎเหรอ อ๋ออาทิตย์ที่แล้วลาเยอะเก็บกฎเหรอ อาทิตย์ที่แล้วลาเยอะ อยากรู้ ไม่ได้อยู่ไง
ไปเที่ยวไหนไหมพี่ไปเที่ยวไหนมาเปล่าเอาช่วงนี้วันหยุดยาวไง
ติดกันมาหลายวันเนี่ยหลายคนก็ไปเที่ยวกันบางคนก็ไปต่างประเทศใช่ไหมคะ
อย่างถ้าเป็นดอยอินทนนท์ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าคึกคักมากค่ะ
ยาวสามวันนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติก็ไปที่นั่นกันเยอะมาก
เพราะว่าช่วงนี้ต้องบอกว่าวิวทิวทัศน์เขียวขจีค่ะอุณหภูมิก็ดีด้วย
เช้าวันนี้นะคะที่ยอดดอยอินทนนท์ก็อุณหภูมิเก้าองศา

ศาเหรอ ไม่แล้วมัน ร้อนร้อน เก้าองศาเก้าองศาที่คุณได้ยินมันเป็นอะไร เก้าองศา
ข้างบนไงดอยมันสูงนะ
หรือว่าถ้าเป็นจุดชมวิวกิวแม่ปานอุณหภูมิก็อยู่ที่ สิบสอง องศาเซลเซียสด้วยนะคะ
ต้องบอกว่าคนไทยส่วนใหญ่ตอนนี้ถ้าไปก็จะไปทั้งแบบครอบครัว
ไปกันเป็นกลุ่มเพื่อนเพื่อที่จะไปสัมผัสอากาศหนาว
พร้อมกับรอชมดวงอาทิตย์ขึ้นในช่วงหน้าฝนแบบนี้
เวลาเรามองไปทุกอย่างมันจะดูเขียวขจี
องศาลดใช่อากาศดีแล้วเย็นทั้งปี
เก้าองศานี่ยังน้อยนะที่นี่ จริงๆติดลบ เพราะมันติดลบ
แต่ช่วงนี้ถ้าเทียบกันในแบบช่วงเดือนนี้
ถ้าได้เก้าองศานี่ก็สบายแล้วพี่
แต่เขาบอกปีนี้จะหนาวฉันจะดูซิมันจะหนาวจริง ป่ะ รอ สิเนี่ย
ทำไมต่างหูมันขึ้นมาอยู่ตรงกลางอะ อะไรอะ วันนี้ใครแต่งงานเหรอ ไม่แล้วทำไมต้องใส่อย่างนั้น เป็นอะไรเป็นอะไรวันนี้
คำถามเมื่อไหร่มูเตลูจะกลับมาคะ คุณมุกดำ

คือเรื่องของเรื่องขอให้ด่าที่คุณหนุ่มคนเดียวคือคิวเขาเยอะ

แหมพี่เล่นถามออกสื่อดูสิ

แต่มีเรื่องนี้เรื่องยายจับงู

โอเค เห็นไหมล่ะ โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวนะ สังเกตดีๆนะ ลองฟังที่

ภาษามนุษย์ภาษาคนนะฟังอะ ไม่เหนื่อยเออ เดินมาอยู่ดิ ฮะ มาอยู่ดิ ลูกไปวัดดู บาเชดบ้า เอาไปปลาเร็วสิ
มาอยู่นี่นะปักโกไป
ครับ ว่ายังไงยังตก ไปครับไป ครับขณะที่มือขวานั้นกำคองูไว้ที่ยังไม่ตายเนี่ย

ในหมู่บ้านพูจาเนี่ยฟังไม่รู้สับนะฮะ
คล้ายกับถูกร่างทรงเข้าไปสิงอยู่
ไม่รู้สึกตัวเองเขาบอกเรื่องนี้เนี่ย

เพราะว่ายายแกทำแบบนี้คุณผู้ชมดูสิฮะ

ไปในพื้นที่ครับตอนเที่ยง
ไปเจอนางประนีตแก้วบังตูครับ
เธออายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วนะยายเนี่ยนะครับ

บ้านจะอยู่ที่บ้านเลขที่ สามสิบทับหนึ่งหมู่สาม
บ้านไซตูราชพัฒนาซอยสี่ตำบลวิสัยเหนือ

คือคุณยายเนี่ยนะครับก็คือคุณยายที่ปรากฏในคลิปนี่แหละฮะ
ยังดูสุขภาพร่างกายแข็งแรง
โดยนางประนีตนะฮะเล่าว่าปัจจุบันตนเองนั้น
มีอาชีพทำสวนยางพารา

จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชุมพร

เธอหรือฉันค่ะ คุณเป็นสีดวงในคออยู่นะฮะ

ใช่ไงเมื่อก่อนต้องสวน ใช่เขาบอกน้องแล้ว
พี่หนุ่ม พี่หนุ่มต้องไปหาหมอ ต้องสวนสิต้องสวน
คือที่สำคัญเนี่ยนะครับเวลาที่มีใครถูกงูกัด
ก็จะไปให้แกเนี่ยรักษาด้วยเหมือนกันโดยการพ่นด้วยสมุนไพรนะฮะ
ชาวบ้านทั่วไปจะเรียกตนเองว่าเป็นหมองูประจำหมู่บ้าน
คนป่วยที่มารักษาก็จะมีทั้งในจังหวัดนะฮะ
แล้วก็ต่างจังหวัดเข้ามาหาเยอะแยะมากมาย
คุณยายประนีตเนี่ยนะฮะยังกล่าวต่อด้วยว่าวันเกิดเหตุ
ในคลิปวิดีโอนี้นะครับมีการถ่ายส่งต่อกันไป
มันเกิดขึ้นในวันช่วงเที่ยงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
ขณะนั้นเนี่ยตนเองเนี่ยออกมาหน้าบ้านเห็นงูเห่าตัวย้ายใหญ่นะฮะ
กำลังเลื้อยขึ้นมาบนขอปูนด้วยสัญชาติยานที่เป็นไปเอง
ที่ตัวเองก็ไม่รู้สึกตัวนะครับแกวิ่งเข้าไปนะฮะ
ไปคว้าคองูเห่าตัวดังกล่าวเนี่ยด้วยมือเปล่าแล้วก็จับที่ข้างขวาที่คอมันนะฮะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เนี่ยนะฮะงูมันก็มาพันที่แขนกันแบบนี้
ตัวแกเองเชื่อว่าเป็นเพราะหมองูเข้าไปสิงร่าง
จากนั้นนะฮะตนเองจับงูเห่าด้วยมือเปล่า แล้วตนก็ไม่รู้สึกตัวอะไรไปอีกเลย
ไม่รู้ว่าตนเองเดินไปไหนมายังไงบ้างนะฮะซึ่งจะมารู้อีกทีก็หลังจากเหตุการณ์นั้นจบลงไปแล้วนะครับ
เปิดคลิปไปผมจะได้อ่านให้ฟังจะมาอ่านตอนผมถ่ายก็ไม่มีใครอยากดูก็อยากดูคลิป นะฮะ เออ อะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะก็จะมารู้ที่หลังนะครับว่า มีเหตุการณ์เนี่ยนะฮะจบลงไปแล้วเนี่ย
ชาวบ้านก็มาเล่าให้ฟังแล้วก็เอาคลิปมาให้แกดูแบบนี้นะฮะ
ซึ่งปกติแล้วแกก็บอกว่าแกเป็นคนที่กลัวงูมากๆนะแต่ถ้าเจองูเมื่อไหร่นะก็จะเกิดอาการเหมือนหมอเข้านะ
ก็คือเป็นหมองูเนี่ยแหละครับแกก็จะไปจับงูแบบนี้
เนี่ยจับงูมือเปล่ามาแล้วแบบนี้ห้าสิบห้าตัวแล้วเป็นงูเห่ายี่สิบห้าตัว นอกนั้นจะเป็นงูปะนะฮะ
แล้วก็จะมีงูเขียวหางไหม้งูอื่นอีกเยอะแยะมากมาย
ทั้งหมดที่จับได้นะครับก็จะมาเลื้อยเข้ามาหาตนเองที่บริเวณของบ้าน
หลังจากนั้นตัวเองบอกว่าตัวเองเคยถูกงูเห่าเนี่ยนะฮะ

แกบอกว่าโดนงูเห่ากัดนะแล้วก็งูอื่นเนี่ยกัดประมาณห้าสิบครั้งแล้ว โอ้โห

แต่ว่าตนเองไม่แพ้พิษงูไม่เคยเป็นอะไรเลยไม่เคยไปหาหมอไม่เคยไปโรงพยาบาลด้วย
ชาวบ้านจึงเชื่อว่าตนนั้นเป็นหมองูนะฮะ
เนี่ยนะครับ ส่วนเพื่อน บ้านเขาชื่อไพลินก็บอกว่า เออ เนาะ
เนี่ยคุณยายเนี่ยนะอยู่ดีก็เดินจับงูแบบนี้ตลอด
คือได้ยินกันมาประจำเวลาที่เดินไปแล้วก็จะพูดเหมือนแบบไม่ใช่ภาษาคน
ภาษามนุษย์ เป็นเรื่องปกติก็จะพูดอะไรไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย อ๋อเป็นเรื่องปกติ
แล้วแกจับไปงี้แกไปปล่อยไหนเนอะ นั่นสิ เสียวมันจะกัด อืมอืม นี่ คุยกับงูเห็นไหมล่ะ กลัวงูกัด
หัวงูอะลอง ลองฟังนางพูดกับงูหน่อย แล้วเขาเอาไปนางเอาไปปล่อยเหรอ ไหนลองเปิดเสียงสักนิดหนึ่งฮะ
กลัว กลัวแต่ว่าทำไปโดยไม่รู้ตัว

นางพูดแบบนี้นะแต่ตอนจับงูไปฟังเสียงอะ

อ๋อถ้าคนยิงแม่ตู้นะ อืม สู้ได้ ยิงเขาไม่ได้ ได้ได้ โอ้ได้
คือเสียงไม่เหมือนกันเลย เออเสียงก็จะดูต่าง

พอเจองูที่ชาวบ้านเขาบอกอีกหลายคน
เขาบอกว่ายายจะไม่มีสติเลย

เขาบอกว่าเป็นเหมือนกับหมองูเข้าแก

แขกนะไม่รู้เป็นงูหรือเป็นอะไร แผลบตลอดเวลาเนี่ย งูแค่นี้ฉันไม่กลัวหรอกอยู่กับเธอน่ากลัวกับงูเยอะ นี่ไงดูดิ เอาพักก่อน โอ้ยไม่น่าจะถาม ไม่น่าจะถามนะรู้คำตอบอยู่แล้ว มดดำตีใครก่อนดีครับพี่หนุ่ม นี่ไงนี่ไง

เราไปที่สหรัฐอเมริกากันนะคะ
มีรายงานเกิดเหตุกราดยิงสะเทือนขวัญ
ซึ่งเป็นเทศกาลอาหารประจำปีของเมืองกิลลอยนะคะ
เมื่อเย็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม

ก็เป็นเหตุให้มีผู้เคาะร้ายเสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสี่ราย

และเสียงปืนที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงประทัดซะอีก
ก่อนที่ต่อมาเรเยสจะเห็นคนคนหนึ่ง
โดนกระสุนได้รับบาดเจ็บที่ขา
คนก็วิ่งแตกตื่น
กลัวนะ เวลาไปเที่ยวดูสิทุกวันนี้เหมือนกับ
วันนี้ที่มีข่าวว่าคนไทยอีกหนึ่งคนที่
ยอมรับว่าเขาดูโทรศัพท์มือถือ
ใช่มีผู้บาดเจ็บเป็นผู้หญิงเป็นสาหัสหนึ่งคน
แต่ว่าโชคดีไม่มีใครเสียชีวิตนะถ้าเสียชีวิตก็ยาวอะคนนั้นอะ

คุณจะแบบว่าเรียกว่ามีจัญญบันในการที่คุณอ่านข่าวมากเลยนะ
เดี๋ยวไปดูฮะว่าคุณต้องทำเหมือนเขาหน่อย

นี่คุณทำได้ไหมอย่างเงี้ย ตายแล้ว

น้ำท่วมใช่ไหม เขาไปรายงานข่าวอยู่นะครับคุณผู้ชม
ภาพนักข่าวหนุ่มรายงานข่าวนะครับ

ท่ามกลางพื้นน้ำนะฮะที่ท่วมอย่างหนัก

เขาก็ยังมีการยกไมโครโฟนรายงานข่าว
ไปที่สถานีโทรทัศน์อย่างแข็งขันเนี่ย คนนี้ก็ชื่อว่า อัสดาฮัสไซนนะฮะเป็นผู้สื่อข่าวหนุ่ม
กลายเป็นที่พูดถึงไปทั่วโลกเลยนะคุณผู้ชมครับ
โดยเฉพาะในโลกโซเชียลมีเดียนั้นหลังจากที่ผู้ชายคนนี้ครับ
เขามีการรายงานสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่รุ่มแม่น้ำซินนะฮะ
แขวงปัญจาบ เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจากภาพรายงานข่าว
พบว่าเขานั้นอยู่ท่ามกลางพื้นที่ถูกน้ำท่วมนั้นสูง
ระดับน้ำสูงติดที่ลำคอของเขาเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ โอ้โห
แต่เขาเองก็ยังรายงานข่าวต่อไปครับแล้วก็เผยเห็นว่าระดับน้ำเนี่ย
ทำลายพื้นที่ทางการเกษตรของชาวบ้านไปทั้งหมด
ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นพื้นที่ทางการเกษตรนะฮะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
คุณมดดำก็ไปเดินอยู่ในนั้นด้วยเห็นไหมครับ เอาเหรอ ไอ้บ้านั่นควาย
นะฮะ คือบางคนก็ไปบอกว่าโอ้โหคุณจะต้องให้รางวัลพูลิเซอร์เขานะฮะ
เนี่ยนะครับบางคนก็บอกว่าบ้าระห่ำเกินไปหรือเปล่า ไม่
เพราะว่าเป็นการจงใจสร้างภาพที่เกินจริงหรือเปล่า
เพื่อเป็นการเรียกกระแสความสนใจในข่าวหรือเปล่า
บางคนก็บอกว่าไหนลองลุกขึ้นมายืนดูหน่อยซิว่าคุณไม่ได้ย่ออยู่ เออ
แต่เป็นฉันฉันก็ทำนะ แต่นี่เขาอาจจะอยากให้เห็น
ทำทีเดียวแล้วเกิดเลยสมมติเราจะ แต่ผมก็เคยไปกับคุณไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย
น้ำท่วมสูงแล้วเคยไปทำงาน ไป พายเรือมดดำก็ไปด้วย แล้ว พี่มดดำไป อยู่ที่ไหน
อยู่บนเรือ อยู่บนเรือ แต่เราแต่เราก็เดินลงลงลุยน้ำนะ เธอหนุ่มเธอ
แล้วก็ลุยน้ำมาของให้เขาอะ ประเทศไทยก็ไม่ใช่จะน้อยกว่านี้
คิดถึงตอนที่น้ำท่วม ปีใหญ่ ทุกคนก็แขะแยะแห่แห่ กันนำเสนอ ข่าวเห็นไหม โอ้ท่วม ก็สูงมาก เออเออเออเออ เออ
ทุกคนจะต้องรีบลงพื้นที่กันสุดฤทธิ์ใช่ไหมตอนนั้นยังไม่มีทีวีดิจิทัล

สถาปนีเกิดอย่างแรกคือร้องไห้
ที่เขาเดินอยู่ตรงทางด่วน

แล้วปรากฏว่าเขาก็รายงานค่ะคุณกิติคะตอนนี้นะคะ

ลูกก็บอกว่าถ้าเดินลงไปทำไมมันลึก
ปรากฏว่าป๊าบรถรถขับผ่านแค่ล้อ
ปรากฏคุณสถานีตัวตัวเตี้ยไง

เมืองไทยเรานำเสนอฮาร์ดคอร์กว่านี้
แต่แค่มันยังไม่เกิดวิกฤต

สมมุติวันหนึ่งเขื่อนมันล้นอย่างนี้เธอกล้าลงไหม
ฉันจะเออเขาเห็นเธอเป็น ใช่ไหมล่ะคนไทยเขาดูสิ ว่ายน้ำไม่เป็นด้วย
ถ้าสมมุติประเทศไทยเกิดน้ำท่วมเมื่อไหร่นะ
นี่เหมือนให้เห็นว่าระดับน้ำมันสูงมากอะไรแบบนี้เนอะ
เมื่อกี้มีคนถามบาเซโลน่า
เมื่อกี้มีคนถามมีข่าวคุณตั้มโอนเงินน่ะ
นั่นอีกคนนึงไหมมีข่าวหลายคนนะ

พร้อมเพลย์ โอ้ไม่เอาอะฉันพันห้าก็มือสั่นแล้ว

ไปกันใหญ่แล้วนะตอนนี้นะ

ช่วงหน้าช่วงหน้า มาเล่าให้ฟังค่ะ ช่วงหน้า
น้องทีภูมิธนวัฒน์นะฮะเป็นอดีตนักแสดงหนุ่ม
อายุอนามก็สี่สิบเอ็ดปีแล้วล่ะ

เวิร์กนี่แหละหลังจากที่ตัวเองเนี่ยเป็นวัณโรคทับต่อมน้ำเหลือง
แน่นอนทุกวันนี้มีการทำบุญกันเยอะทำบุญอย่างนี้เยอะ
คนก็ร่วมโอนเงินบริจาคช่วยเหลือเป็นจำนวนมาก
กระทั่งล่าสุดนะฮะได้ย้ายออกจากบ้านพักที่บ้านเอื้ออาทร
ที่อาศัยอยู่เดิมคนนี้เขาเล่นละครเรื่องอะไรมาก่อนกัญชัย
ให้ไปหาไปให้เขาปรากฏว่าวันดีคืนดีเนี่ยเขาดันย้ายบ้านออกไปจากเอื้อ
ธรไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งใหญ่โตโมโหลานเลยนะฮะแล้วก็มีรถด้วยจอดอยู่หน้าบ้าน
คือเขาไปอยู่ที่บ้านหลังใหม่นั่นแหละอยู่ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
ที่พี่หนุ่มบอกนี่แหละก็มีคนตั้งข้อสังเกต
เห็นถึงความปกติในการใช้ทรัพย์สินเงินทอง
บ้านเป็นอย่างนี้เลยเมื่อก่อนอยู่บ้านเอื้ออาทร
โดยเฉพาะมีรถยนต์จอดอยู่ในบ้านด้วยเนี่ยนะฮะ
ก็ได้ออกมาตั้งข้อสังเกตถึงความผิดปกติในเรื่องนี้เช่นเดียวกัน อืม
กระทั่งสำนักข่าวชื่อดังแห่งหนึ่งพี่

เขาจะมาแถลงข่าวที่สำนักข่าวชื่อดัง

ก่อนจะพบว่ามียอดเงินบริจาคหลั่งไหล
เข้ามาบัญชีมากถึงแปดล้าน

เรื่องเขาหรือจะฟังเรื่องเสื้อเสื้อฉัน โอเค จบนะ ฉันก็เงียบๆนะ อีกล้องก็ บ้า เนาะ ทำไมหนุ่มกรรชัยเลี้ยงเหรอ หนุ่ม พูดอะไร เอาหมดเลยนะครับเขาเขาบอกว่า เอาแองจี้หล่อนคอยเช็ โอ้ โหกล้องแพนด้วยอะชอบ จังเลยอะ กล้อง แพน กล้องแพนอะ ทางจีนมากกว่านะคุณแม่
สคริปต์ที่ฉันอ่านไม่ใช่ไปยุ่งกับเขานะในที่สุดเขาชี้แจงกลับกับสังคมว่าได้ยอดบริจาค

อดีตดาราเนี่ยแอบซุกซ่อนเงินบริจาคหรือเปล่า
รวมทั้งเงินก้อนนี้เอาไปซื้อบ้านซื้อรถหรือเปล่า
ทำให้ปัจจุบันเนี่ยเงินเหลือติดบัญชีอยู่ไม่กี่แสนบาทนะฮะ
ก็ยังเป็นข้อคอรหาในสังคมกันอยู่
ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังบ้านของอดีตดารา
ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ก็บ้านเป็นบ้านพักชั้นเดียวนั่นแหละมีรถยนต์สีบรอนเงินจอดอยู่หน้าบ้านขณะที่ทีเนี่ยกำลังเตรียมตัวเดินทางเข้ากรุงเทพในช่วงบ่ายวันนี้เพื่อจะแถลงข้อ
จริงในเรื่องที่เกิดขึ้นนะฮะ คุณทีเห็นผู้สื่อข่าวก็ออกปากบอกไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพครับ พร้อมก็ลองเลย
พร้อมกับเดินเข้าไปนั่งในบ้านแทน
โดยเพื่อนสนิทระบุว่าช่วยดูแลอดีตดารานุ่มมานาน
ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าสิ่งที่ถูกนำเสนอไปในตอนนี้

อันนี้ข่าวตั้งแต่วันนู้นแล้วเนอะหลายวันนะ
บอกว่าเนี่ยไม่เป็นความจริงหรอก
มีการนำไปตีความผิดจนทำให้เกิดความเข้าใจผิดและเสียหาย
คุณทีไม่ได้ต่อสู้กับอาการป่วยเพียงคนเดียว
แต่ต้องตกอยู่ในภาวะเครียดหนัก
เพราะถูกนำเสนอข่าวที่ไม่เป็นความจริงเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
ทำให้สังคมเริ่มกล่าวโจมตีเขา
ส่วนประเด็นจำนวนเงินบริจาคและค่าใช้จ่ายตอนนี้
เขาบอกเขายังไม่พร้อมจะเปิดเผยและก็ไม่ขอเปิดเผย
เพราะจะนำไปชี้แจงในการแถลงข่าวที่กรุงเทพวันที่สามสิบ

นี้ก็ต้องดูกันว่าเขาจะตอบว่ายังไงเรื่องนี้นะ
มนะคะอะงั้นคุณพี่ก็เล่าข่าวพี่เวีย

ถามว่าโรคของคุณทีมีโอกาสหายขาดหรือเปล่า

ก็น่าจะมีโอกาสนะแต่ว่า วัณโรคมันหายขาด
วรรณโรคเนี่ยก็ต้องก็หายได้แต่ต้องรักษาแบบ ต่อ เนื่องอะ มันหายได้ใช่ไหม อย่างต่อ เนื่อง
แต่ว่าสิ่งสำคัญคือถ้าเกิดว่ายังมีเชื้ออยู่อย่างนี้มันก็
เวลาไปไหนมาไหนมันก็อาจจะแบบว่าไปติดคนอื่นได้เหมือนกันนะ
รักษาได้ไหมวรรณโรคมันรักษาไม่ได้นะเธอ

มันเหมือนกับคุณโฆษณากาแฟตุงฮูเลย อีบ้า อีหนุ่ม อีบ้า อีโรคจิต คุณนี่
หนีบหน่อยกล้องจับไปไม่เหมาะไม่ควร
อีบ้า อ้าวเธออ่านข่าวบีน้ำทิพย์ค่ะ เขาบอกว่า
ข่าวพี่บีน้ำทิพย์ เอาไปพี่บีน้ำทิพย์ สลับกันค่ะ

เอาคุณวีน้ำทิพย์ก็บอกว่าโตแล้วเซ็กซี่ได้ค่ะ
รูดเสายั่วบดจนป้องนวัดต้องเข้ามาเม้นด้วยเลยทีเดียว
ขึ้นชื่อว่าเป็นท็อปโมเดลระดับตัวแม่แล้วสำหรับคุณบีน้ำทิพย์นะคะ
มันต้องแบบว่าเซ็กซี่บ้างอะไรบ้างสำหรับคุณบีน้ำทิพย์
ล่าสุดก็บินลัดฟ้าไปพักผ่อนริมทะเลที่เมืองศรีฮานุวิวกัมพูชา
ก็ไม่ลืมที่จะอวดความแซ่บ นี่ นี่เห็นไหมล่ะ
ใส่ชุดว่ายน้ำนะทำเอาแฟนตาค้าง

โพสต์ท่าถ่ายรูปนิดนึง โสดไหมตอนนี้
ไม่รู้เหมือนกัน รู้สึกนางเพิ่งเลิกกับแฟนไปแล้วนางก็โสดแล้วเนาะ
เขาเรียกว่าโพสต์ลงในอินสตาแกรมแบบแซ่บเลยขณะ
ชุดว่ายน้ำวันพีชลายเสือยืนเกาะเสาแล้วก็เต้นแบบยั่วนะ

อืมนี่ไง
เขาเขียนแคปชั่นบอกว่าขออนุญาตแม่แล้ว

โอ้บีมาถึงกระดาษนี้ยิ่งกว่านี้ก็เอาเถอะ

อะบอกว่าเต้นรูดเสาเหรอเนี่ยคุณป้องไปแซวดูสิทำอะไรอะ
ลูกสาวเหรออย่างนี้ แต่อีป้องเป็นคนที่กดไลค์ทุกคนเหมือนกันนะ น้องเนี่ยเขาก็แซวกันขำ
กุมารเห็นไหมล่ะ เขาบอกน่ารัก
นะเหมือนกุมาร พี่หนุ่มคุณป้องนวัดอยู่ในกลุ่มน้ำเลี้ยงไหมคะ ไม่อยู่เหรอ อะไร ไม่ได้อยู่

อ๋อพี่เป๊กอยู่ด้วย เป็นหัวหน้า

ก็ไปแชะภาพคู่กับคุณโน้ตวิเศษ

ไปงานแต่งใครนะคะงานนี้
ผมบอกเลยว่าแม่สวยอีกแล้วนะคะแถมยังบินไกลไปถึงกระบี
คุณอ้ำก็มาในชุดกระโปรงสั้นแหวกอกคือแบบแต่งเบาแต่ว่าสวยหวานมากทีเดียว
แล้วก็งานนี้ก็มีภาพดีตามมาด้วย
เมื่อเห็นคุณอ้ำลงภาพที่แชคคู่กับอดีตหวานใจอย่างหนุ่มโน้ต
ซึ่งก็เป็นภาพที่หนุ่มโน๊ตนั้นโพสต์ลงก่อน
แล้วก็ยังมีข้อความสั้นบอกสวัสดีชื่อของกันและกัน
ที่ได้เห็นทั้งคู่กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คนในอ้ำส่วนใหญ่มันเลิกกับใครมันก็เป็นแฟนเป็นเพื่อน เขาก็เป็นเพื่อนกันได้ก็เจอกันได้

พรุ่งนี้เรากลับมาพบกันหลังเคารพทงชาตินะฮะ